วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปตามหาตำนานความอร่อยกว่า สี่สิบสี่ ปี ที่ร้านนายเพ้งราชาก๋วยเตี๋ยวขัวไก่ ที่ได้รับรางวัลการันตีถึง เจ็ด สถาบัน
ลมาจากประเทศจีนจนเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตในประเทศไทยค่ะ
จุดเด่นของร้านนายเพ้งก็คือเส้นที่นอกเหนือจากเส้นใหญ่ที่เป็นที่นิยมแล้วที่ร้านก็ยังมีเส้นปลาและ

ร็จรูปให้ได้เลือกกินกันอีกด้วยค่ะ
เคล็ดลับพิเศษก็ต้องผัดจานต่อจานเท่านั้นค่ะ
เพื่อที่จะสามารถกระดกกระทะโยนเส้นเวลาผัดได้
ที่สำคัญต้องใช้ไฟแรงเพื่อให้ได้กลิ่นหอมของน้ำมัน
และมีกลิ่นกระทะติดมาอ่อนด้วย
เสร็จแล้วเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่เสิร์ฟพร้อมมากับผักกาดหอมสด
และปลาท่องโกตัวเล็กกรุบกรอบ
หน้าตาน่ารับประทานไหมล่ะคะคุณผู้ชม
ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้น
นอกจากจะมีรางวัลการันตีความอร่อยแล้ว

ค้าเขาก็มากินกันแบบไม่ขาดสายค่ะ

มากแนะนำเลยค่ะต้องมากินค่ะ

นิ่มหอมอร่อยถูกใจถูกปากด้วยค่ะ
ยืนยันความอร่อยจากลูกค้าแบบนี้
ใครสนใจมากินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็ตามมากันได้นะคะ
ร้านตั้งอยู่ที่จุฬาซอยสามเปิดทุกวัน
ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าไปจนถึง สามทุ่ม
โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า ค่ะ